เราบอกเสียงสูงเนี่ย
อะไรทำไมต้องสดขนาดนั้นทำไม
ให้เยอะ เขาบอกเสียงสูงไง

นั้นทำไม เอาก็วันนี้วันเสียงสูงแห่งชาติ ไม่มีอะไร วันนี้ต้องเสียงสูงเอาไว้ หรือว่าจะให้ด่าลงในไอจี อ๋อ อุ้ย

พวกเราได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสราย

พอวันศุกร์ก็หลังเคารพทงชาติไม่ต้องสูงสิ

แอปพลิเคชันนะฮะ My ไทยรัฐนะครับ

ไปกินต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่

กินข้าวต้มไม่ได้เหรอ เหมือนที่ผัดเมื่อกี้ เอานี่ซื้อ
ซุปเปอร์ตีนไก่ต้องกินก่อนเที่ยงคืน วันนี้

เขาเรียกว่าวันโชคดีโชคดีแห่งชาติ

คุณหนุ่มพูดมาเลยว่าคุณถูกอีกแล้ว

รางวัลที่หนึ่งนะฮะ
เจ็ดสองเก้าสามสอง นะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัว

ห้าเจ็ด รายการตลาดสดสนามเป้าออกมาตรงๆเลย นะครับ
ก็มีเลขหน้าสามตัวนะครับได้แก่ห้าสามแปดเก้าแปดสามนะฮะ
แล้วก็มีเลขท้ายสามตัวนะครับได้แก่แปดเจ็ดหนึ่งนะครับ

ไทยรัฐที่ลงไว้เมื่อวานก็เต็มเลยนะ

ตกลงเรามาถึงเรื่องเสียงสูง

ว่าคุณถูกอีกแล้วคุณจะเลี้ยงทีมงานเมื่อไหร่

น้องก่อนเลยมารู้เมื่อเขาถูกแล้วทุกครั้ง

เมื่อน้องปันปันสุทัศตาลงภาพซอกคอปริศนาพร้อมกับคำว่า

นะฮะซึ่งในไอจีของภาพนั้นพอคือเขาคับแคปแค่นี้
แต่พอไปเจอรูปเต็มคือกลายเป็นน้ำชา

ใช่ค่ะสร้างความไม่พอใจให้กับบัญชามาก
แต่ว่าปันนั้นได้ออกมายอมรับและออกมาขอโทษแล้ว
แต่ข้อพิพาทนั้นยังไม่จบลงง่าย
เนื่องจากว่ามีปันก็ยังไม่หยุดยังบอกว่า

มาต่อนะฮะว่าเล่นผิดคนแล้วเหมือนจะไม่ยอมจบศึก

วางที่วางตัวลำบากเพราะว่าน้ำชานั้นเป็นเพื่อนรัก

ก็รู้จักกับปันปันเหมือนกัน ตอนนี้ได้ คุยกับน้ำชาแล้ว ก็ ดิวไม่สบายใจดิวไม่ สบายใจที่เห็นสอง
ดิวเสียงไม่สูงดิวเสียงไม่สูงนะฮะ
เข้าใจเขานะคะแล้วก็ไม่ได้ยังไม่ได้คุยกับปัน
นักข่าวก็ถามว่าถ้าจะอาสาเป็นกาวใจให้กับน้ำชาไหม

แต่เราต้องเราต้องรับฟังความเห็นของทั้งสองฝ่ายก่อน

ถูกต้องว่าตามถูกผิดต้องว่าตามผิด
แต่ทีนี้รู้สึกคุณปันก็ได้มีการออกมา

พิมพ์ว่ากะจุดแล้วก็มีบอกว่าเสียงสูง
และ และแฮชแท็กเสียงสูง
และลบไปภายในกี่นาทีนะคะคุณ

มีคนนึงอะแคปไว้แล้วก็ กระจาย

อีกฝ่ายก็เข้าใจถ้ามีเวลาว่างตรงกันจะขอโทษอีกครั้งหนึ่ง

มาขอโทษแล้วอยู่ที่สุวรรณภูมิ
ไปขอโทษตรง นั้นเหรอ เมื่อวานไม่ใช่เขากลับมาจากภูเก็ตไม่ใช่
อยู่ดีเขาเดินจากแกรมมี่ไปขอโทษสุวรรณภูมิไม่ใช่ ไลน์ขอโทษ

ข่าวที่สุวรรณภูมิ ก่อนทีแรกจะโทรไปแล้วก็เกรงใจ
เวลาจะขอโทษก็ขอโทษทั้งประเทศหน่อยสิ

ตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยนะคะ

คือหนูก็ไปได้ยินเรื่องราวบางอย่างมา

แต่มันผ่านไปแล้วและเป็นเรื่องส่วนตัวของพวกเขา

แล้วหนูก็แคปไปอย่างนั้นนะฮะซึ่งเป็นหนูหนู
เขาบอกว่าถ้าเป็นหนูโดนหนูก็โกรธเหมือนกัน

มีการพูดคุยแล้วหนูรู้สึกผิดมาก
รู้สึกผิดกับทางต้นสังกัดนาดาวด้วยนะคะ

ออกจากนาดาวซึ่งเป็นบริษัท

นักข่าวถามว่าแล้วทำไมถึงอย่างนี้ไปถึงแคปอย่างนี้เพราะหึงหรือ
เขาบอกถ้าถามว่าหึงสองคนหรือไม่ก็ไม่นะ

หมายถึงว่าทุกคนที่ทำงานด้วยกันก็สนิทสนมกัน

อันนี้เขาพูดไงรู้สึกทำ
ตอนนั้น คืออย่างนี้เขาบอกว่ามีเรื่องที่เขาไปฟังมาแล้ว

ฟังมาแล้ว แล้วก็รู้สึก แต่ได้ยินมา

เขาพูดและเป็นเหตุผลที่ให้หนูรู้สึกผิด

ปุ๊บเขาก็หยิบโทรศัพท์มาเลย

ไม่ได้พูดอีไงอี
เสร็จปุ๊บเขาก็เสร็จปุ๊บเขาก็ลบออกไป

คำที่หนูโพสต์นั้นมันแรงมากจริงหนูยังตกใจตัวเองเลย

และขอโทษทุกคนตัวหนูเองไม่มีสิทธิ์จะทำอย่างนั้นหนูขอ
โทษแล้วตอนที่โพสต์มีสติสัมปัชญะครบไหมนะคะ
เขาก็บอกว่าโอ๊ยอยู่ทะเลค่ะมีค่ะ
คงจะไปเท้าความเรื่องเธอเคยนู่นนี่นั่นมา
มีหลายคนถามคุณกินน้ำแข็งอยู่หรือเปล่า

งงอยู่ถึงตอนนี้ว่าเราทำอะไรลงไป
แล้วทีนี้มันมีกระแสตีกลับมาเยอะนะฮะ

ยอมรับว่าแคปชั่นแรงผิด

มองย้อนกลับไปถ้ามีใครทำกับหนูอย่างนี้หนูก็โกรธเหมือนกัน

แต่ทีนี้คนก็คือเหมือนกับเข้าไปเหมือนกับว่า

ไม่ใช่ด่าปันเพราะว่าเพราะว่าจริงแล้วคือ
เขามองว่าน้องปันเนี่ยในอดีตก็คือมีเรื่องที่แบบเรียกว่าทุกปีเลย

มากกว่าผลงานการแสดงอะ

ปีแรกมีเรื่องของ ยาเสพติด ยาเสพติด

ที่สองมีเรื่องรถไฟฟ้าที่ญี่ปุ่น

ดึงสติเพราะว่าได้มีการ ใช่ใช่ คนที่พูดนี่คือเขานะ

คือคนเข้าไปว่าว่านักแสดงกลุ่มนี้
เข้าไปโหนในรถไฟฟ้าใต้ดิน

อันนี้เขาพูดกันในตอนนั้นนะคะแล้วก็ทาง
ออกมาบอก กลุ่มนี้ก็เลยบอกไม่ได้ทำอะไรผิดขนาดนั้น

จะต้องมาซีเรียสอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ซึ่งจริงพอก็เลยยิ่งโดน

ใช่ นะเป็นเรื่องซีเรียสที่คนไทยชอบไปทำอะไรแบบ

เพราะพิจารณาตัวเองแล้วออกมาดูแลตัวเองก่อนดีกว่า

ไม่หรอกค่ะพ่อแม่ดูแลหนูดีนะคะ

เขาถามนาดาวเนี่ยนาดาวว่าไงนาดาวบอกว่าเอ่อ

เราดูแลกันเหมือนครอบครัวพี่น้อง
ในการทำงานนั้นปันถือว่าเป็นเด็กที่มีศักยภาพสูง

นึกถึงผลที่ตามมาและเหมือนตอนนี้เขารู้ตัวแล้ว
และเวลาที่เราคุยกันเขาก็เป็นคนออกมาขอโทษ

สรุปสรุปน้ำชาก็
สิ่งที่น้ำชาออกมาสุดท้ายนะฮะ

ในเมื่อน้องออกมาขอโทษครอบครัวชา

ชายินดีให้อภัยอย่างจริงใจค่ะ
ชาจะลืมเรื่องที่ไม่ดีที่เกิดขึ้น

เริ่มต้นใหม่และลืมเรื่องที่ไม่ดีไปนะ

มาติดตามน้ำชาเพิ่งมาติดตาม
ก็เลยถูกใจนะฮะ ส่วนส่วนมาร์คมาร์คยังไง

เขาเป็นผู้ชายที่มีผู้หญิงแบบมาลุมล้อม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

เพราะว่าเพื่อนโทรไปบอกว่าเนี่ยเจอม้ากับ กิ๊กเก่า
ด้วยกันแล้วบอกว่าออกมาจากห้องน้ำชาย
เขาบอกว่าหลังจากนั้นคุณน้ำชาบอกเข้าจริงไหม
น้องชาบอกว่าเข้าจริงแต่คือแต่ไม่ใช่ที่ผับ

แต่คือหลังจากจบก็คือ after after

แล้วห้องน้ำผู้หญิงเต็ม
เขาบอกห้องน้ำชายว่างพอดีเขาก็แบบก็เข้า

ปรากฏว่าคนก็เห็นว่าอยู่กับมาร์ชอะไรอย่างนี้

เข้าไปฉี่แล้วน้ำชาก็เข้าไปฉี่
ช่วยดูแลด้วยแบบไม่อยากให้แบบน้องแบบใคร

ก็ต้องดูข้างในไปล้มทำยังไงอะ

แต่น้องน้ำชาก็บอกว่าเรื่องนี้มันมันไม่ได้มีอะไรในกอภัย

เขาก็ออกมายืนยันชัดเจนว่าเขามีแฟนนะครับ

จริงเหรอ ดาวพฤหัสมันร้ายแรงมากเลยเหรอ

ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยมีผลโชคดีกับคนบางคน

งั้นเชิญอาจารย์ ช้าง แต่วันนี้ มีดาวพฤหัสมาเยือนที่

ช่วงหน้านะ อาจารย์ช้างนั่งเกา ช่วงหน้า เชิญ
อยากรู้ว่าปันเกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสหรือเปล่า

ว่าน้ำชาเกี่ยวกว่า มียาสีฟันด้วย

สวัสดี ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ ครับ
ก่อนจะอาจารย์ช้างผมขอดูกางเกงที่ผมเพิ่งจะเห็นสังเกตเห็น
คุณใส่กางเกงอะไรมา ตรงนี้ใส่ย่อ ใส่ย่อ โอ้โห อันนี้หมา โอ้

สายแข็งสายยืด หนังลุย หนังลุย
เอาโอเค ดาวพฤหัสก่อน ดาวพฤหัสดาวพฤหัสนะ

สรุปดาวพฤหัส ดีหรือไม่ดีฮะ ดาวที่ดีไม่ใช่เหรอคะ
ดาวที่ดีนะครับ แล้วก็ไม่เกี่ยวกับน้ำอะไรทั้งสิ้นนะฮะคือ น้ำ
ไม่เดี๋ยวน้ำชงน้ำชาไม่

น้ำโหน้ำโหน้ำโหค่ะ เป็นเรื่องใหญ่มาก อ่านะครับต้อง
ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปลี่ยนแล้วของดวงนะครับ
คือดาวพฤหัสเปลี่ยนในวันที่เจ็ดสิงหาคม
นะครับซึ่งบังเอิญไปตรงกับวัน ลงประชามติ
ลงประชามตินะฮะอันนี้อันนี้เป็นเรื่องบังเอิญนะฮะ

เรื่องบังเอิญเพราะว่าไอ้ปฏิทินเนี่ยมันออกมาเป็นร้อยปีแล้วครับ
ว่าดาวพฤหัสจะย้ายวันที่เจ็ด สิงหาคม แล้วช่วงที่ปิดหีบเป็นช่วงย้ายพอดีไหมคะ ย้ายเลยเหรอตายแล้วโอ้ยตาย แล้วปิดหีบปุ๊บย้ายเลย จริง ๆย้ายตอนสี่โมงสิบเอ็ดนาที หลัง จาก เอ้า ปิด สี่โมง
หลังจากปิดเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูรูปก่อน ผมบอกว่าให้เปลี่ยนรูป คุณจะเอารูป รูปนี่

เราอุตส่าห์ไม่มีตุ๊ดแล้ว ฉันว่ารูปนี้เหมือนรูปนี้เหมือนเอก รูปรูปนี้เหมือนเอกชัยศรีวิชัยตอนหนุ่มๆอะ เวลาน้อย
เราจะดูเรื่องวันพฤหัสต่อ พฤหัส ดาวย้ายแล้ว
พี่ ค่ะย้ายแล้วล่ะ มีผลกระทบ

คัญก็คือเจ็ดสิงหานี้ นะครับ ทุก อ๋อ ทุกราศีไหมฮะ
ทุกราศีเลย ชีวิตชีวิตเราจะเข้าสู่ปีใหม่หลังจากวันอาทิตย์นี้แล้วทุกราศีนะฮะ
จะปีใหม่แล้วตายแล้วยังซื้อหมวกซื้ออะไรทำจัดงานไม่ทันเลย

เขาต้องบอกว่าคือจริงๆเนี่ยมันเหมือนกับให้เราคิดถึงว่า
มีหลายราศีที่ชีวิตดีขึ้นเยอะมาก

ประมาณเดือน คุณผู้ชมไลน์มาแล้วว่าหมดเวลาอีกแล้วนะฮะ ยัง

ปิดเบรกก่อน เอาปิดเบรกก่อน พูดเลยพูด

มากกว่าราศีกันนะคะที่จะดีขึ้น

นะครับก็ต้องบอกว่าวันที่ เจ็ด สิงหานี้นะครับ

แนะนำเลยว่า สี่ห้า ราศีเนี่ยดวงดีมากนะครับ

ราศีพิจิกราศีกรกฎราศีมังกรนะครับ

ชีวิตเปลี่ยนหลังจากวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับก็คือ

ถือว่าเป็น ห้า อันดับราศีนะครับ

เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามในไทยรัฐออนไลน์ก็มี
เพิ่งสัมภาษณ์ไปนะครับก็ไปติดตามนะบทสวด

ข้อควรระวังข้อควรระวัง ไม่ต้องระวัง
ระวังจะดีมากชีวิตดีเปลี่ยนแปลง

นอกจากห้าราศีนี้ราศีที่ไม่ได้พูดถึงก็ดี

อย่าพลาดในการทำบุญในวันอาทิตย์นี้
เกลี่ยลักกี้ ถ้าราศีจะดีขึ้นควรจะรับพฤหัส
ใช่เป็นปีใหม่ของดวงเลยทีเดียวครับ

มีใช่ไหม เที่ยงคืนนะ ใช่ มีเที่ยงคืน ก็ขอให้เฮงๆกันทุกคนนะ เนี่ยแคปไปเลยท่านผู้ชมคืนนี้คืนนี้ถ้าไม่ทันเดี๋ยวนี้นะ ก็แคปคืนนี้เลย โอเคนะครับ วันนี้เวลาหมดเร็ว นะครับเดี๋ยวมีกีฬา อู้เวลาน้อยเนาะ เวลาหมดเร็ว
วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี